ส่วนอีกรายการที่ไทยรัฐทีวีเราถ่ายทอดสดเป็นประจำอยู่แล้วกับศึกยอดมวยไทยรัฐ

ครับก็ติดตามก็ได้นะครับอินทราชัยนะครับ
ความสดของเขาเจอกับกล้องนครบานนะครับ
ดูสิครับว่าไฟล์นี้ใครฟิตกว่ากัน
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
มุมแดงแสงอาทิตย์แห่งชัยชนะ
เปลี่ยนชื่อมาจากดาวเด่นนี่ฟอร์มสดใสเลยนะครับ
เสียดายล่าสุดนี่ไปสะดุดแพ้ยอดมวยอย่างปากร
ขอทำฟอร์มใหม่ไฟล์นี้เจ้าตัวมั่นใจ
ใช้ความสดบทเก่าครับ
ต้นอาจจะมีเสริมหมัดครับมีหมัดเสริมแน่นอนครับ

สามสี่อาจจะเดินบูเตะ
เตะก่อนออกอาวุธเตะแล้วก็เดินแทงเข่าครับ

มวยอย่างกล้องนครบานผมว่าไม่เท่าไหร่
ในผมว่าผมไม่ไปลองครับมวยในด้วยกัน

ในอดีตยอดมวยแห่งยุคนี้ปะทะหมดแล้วนะครับ
ไฟล์นี้ขอสอนมวยรุ่นน้อง
ก็เรื่อยๆครับพี่เย็บ

ผมคิดว่าผมผมผมคงไม่แพ้ดาวเด่น

แต่ในมุมมองของคนดูผมผมอาจไม่ทราบ
แต่ความสมบูรณ์และการแข่งขันของเราพร้อมเต็มที่ อินทราชัยได้สดหน้าเสือนี่แข็งโป๊กส่วนก้องนครบาลเก๋าเขี้ยวลากดินสูงยาวกว่าได้น้ำหนักสองปอนด์หนึ่งร้อยสี่สิบสองต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สุดท้ายคุณชอบใครแล้วเจอกันเสาร์นี้ศึกยอดมวยไทยรัฐเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี